ส่วนฟุตซอลชายทีมชาติไทยได้รับข่าวดี
เมื่อเจ้าเม็ดมุธมัติอุสมานมูซากลับมาฝึกซ้อมกับทีมได้แล้ว

ในศึกฟุตซอลชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบเอ็ด รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายคืนนี้
นะครับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
โดยการฝึกซ้อมเมื่อวานนี้ก็ใช้เวลาประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนะครับ
ก็ท่ามกลางสภาพอากาศค่อนข้างหนาวเย็นประมาณสักหกองศาเซลเซียส
ทางด้านบิ๊กปอมอดีศักดิ์เบนจสิริวัลอุปนายกฝ่ายพัฒนาฟุตซอล
ก็ตั้งความหวังว่าฟุตซอลไทยจะรวมใจเอาชนะคาซัคสถานได้
หากเล่นด้วยทัศนคติที่จะเอาชนะนะครับ
แล้วก็เล่นตามมาตรฐานที่ดีจะช่วยสร้างประวัติศาสตร์
ผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายได้เป็นครั้งแรกด้วยนะครับ
เวลานี้คาซักสถานอยู่อันดับเจ็ดของโลก
ผลงานในรอบแรกยังไม่แพ้ใครชนะสองแล้วก็เสมอหนึ่ง
ส่วนไทยอยู่อันดับสิบแปดของโลกนะครับ
ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับ

ทีมชาติไทยพบกับคาซักสถานพบกันมาทั้งหมดสามครั้งนะครับ
ไทยไม่เคยชนะได้เลยเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สองนะครับ
ปีสองพันไทยแพ้แพ้คาซัคสถานสามต่อสองในฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย
รอบแรกนะครับตอนนั้นคาซักสถานยังอยู่ในโซนเอเชียอยู่นะครับ
ตอนนี้ไปอยู่ในโซนยุโรปแล้วนะครับ
ปี สองพันสิบหก ไทยเสมอกับคาซัคสถาน สามต่อสาม ในฟุตซอลไทยแลนด์ไฟท์
แล้วก็ปี สองพันสิบเจ็ด ไทยแพ้คาซัคสถาน หนึ่งต่อสอง นะครับ
ในฟุตซอลไทยแลนด์ไฟท์ที่ประเทศเราเป็นเจ้าภาพนะครับไปปิด